ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะมีความคืบหน้าเพราะว่าจับคนร้ายได้แล้วนะคะ
เมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะที่มีการไปพบศพชายชาวจีนวัยห้าสิบสี่ปี
ที่มีอาชีพเป็นในหน้ารับทำวีซ่ารับทำหนังสือเดินทางให้กับนักท่องเที่ยว
อยู่เมืองไทยมายี่สิบสามสิบปีแล้ว
พบเป็นศพเสียชีวิตอยู่คาเก้าอี้ค่ะในห้องของตัวเองที่ทำเป็นที่ทำงานนะคะ
แล้วก็สภาพศพถูกแทงเป็นสิบสิบแผลเลย
มีพยานที่เห็นเหตุการณ์คือเห็นว่ามีผู้ชายคนนึงพฤติกรรมน่าสงสัย
เข้าไปในห้องของผู้ตายแล้วก็ออกมาท่าทางเร่งรีบ
แล้วก็มีภาพจากกล้องวงจรปิดถึงสองจุดนะคะ
บันทึกภาพชายต้องสงสัยเอาไว้ได้
ตำรวจเขาไล่ดูค่ะดูภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วไปจับผู้ต้องหาได้เป็นชาวจีนเหมือนกัน
ครอบครัวของผู้ตายบอกว่าอ๋อผู้ต้องหาคนนี้
รู้จักกันนะเป็นเพื่อนกันมาก่อนด้วย
ก็เลยคาดว่าอาจจะเป็นการฆ่าชิงทรัพย์นะคะ

อาจจะมีการสู้กันก่อนกับผู้ตาย
เขาอยู่โรงพยาบาลค่ะตำรวจอายัดตัวเอาไว้
ถ้าอาการดีขึ้นแล้วก็สามารถให้ปากคำกับตำรวจได้
ตำรวจก็จะสอบปากคำแล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายนะคะ

ผู้เสียชีวิตชื่อว่าในฟางยางเซินอายุห้าสิบสี่ปีเป็นชาวจีนนะคะ
มีอาชีพเป็นในหน้ารับทำวีซ่าทำหนังสือเดินทางให้กับนักท่องเที่ยว
ถูกแทงเป็นสิบแผลเลยค่ะคุณผู้ชมที่หน้าที่คอ
เสียชีวิตอยู่บนเก้าอี้ในห้องพักที่ทำเป็นออฟฟิศ
อพาร์ทเมนต์แห่งหนึ่งซอยประชาราชบำเพ็ญห้าแยกหกเขตห้วยขวางกรุงเทพ
ในห้องน้ำมีมีดตกอยู่นะคะตามภาพเมื่อสักครู่นี้คือตกอยู่ในอ่างล้างมือ
มีคราบเลือดอยู่ด้วยเมื่อช่วงค่ำเมื่อวานนี้
สนสุธิศาลตำรวจบอกว่า ในฟางผู้เสียชีวิตเนี่ยค่ะ
อยู่เมืองไทยสามสิบปีได้แล้วนะคะก็ทำงานอย่างที่บอกเนี่ยแหละค่ะ
มาเช่าห้องนี้ได้ สองสาม ปีแล้วค่าเช่าเดือนละ แปดพันห้าร้อย บาท
ก่อนพบร่างของผู้เสียชีวิตมีนักท่องเที่ยวคนนึงอะค่ะ
เขาก็จะมาติดต่อขอทำวีซ่าเป็นชาวอินเดีย
เขามาถึงอ้าวติดต่อในฟางไม่ได้มองเข้าไปในห้องเห็นคราบเลือดเต็มเลยอะค่ะ
ก็เลยแจ้งตำรวจแจ้งญาติของในฟางให้มาเปิดประตูห้องก็เลยพบศพนะคะ
หลังเกิดเหตุอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปค่ะว่ามีพยานที่เขาเห็นบุคคลต้องสงสัย
บุคคลต้องสงสัยคนนี้เป็นผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่เลยนะคะ
ใส่เสื้อสีดำกางเกงขายาวสีน้ำตาลสะพายกระเป๋าเป้วิ่งออกไปจากห้องผู้ตายอะค่ะ
ตำรวจก็เลยไปไล่ดูกล้องวงจรปิดนะคะ
นายชานรงพลเดชอายุสี่สิบเจ็ดค่ะ
เขาให้ข้อมูลกับเราแบบนี้นะคะว่าภาพจากกล้องวงจรปิดในวันเกิดเหตุเห็นในฟางผู้ตายอะค่ะ
เดินเข้ามาที่ออฟฟิศเนี่ยนะคะรอปภเขาเปิดให้ดูเลยเปิดภาพให้ดู
จากนั้นค่ะเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีคนร้ายเป็นผู้ชายนั่งรถแท็กซี่ตามเข้ามา
ซึ่งตามปกติเนี่ย ตัวในฟางจะเข้างานเวลาสิบแปดนาฬิกานะคะ
แต่วันเกิดเหตุเหมือนกับไปถึงที่ทำงานไปถึงออฟฟิศก่อนเวลา
ไปถึงประมาณสิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีคาดว่าคนร้ายเนี่ยเข้าไปในห้องของผู้ตายแล้ว
ระหว่างนั้นนะคะตัวรอปภบอกว่าไม่ได้ยินเสียงคนทะเลาะกันจากห้องของในฟางนะคะ
แต่ก็คาดว่าเขาน่าจะมีปากเสียงทะเลาะกันแล้วคนร้ายใช้มีดปาดคอผู้ตายเพื่อไม่ให้ส่งเสียง
แล้วก็จ้วงแทงไปที่ตัวที่หน้าที่คอเป็นสิบแผลจนเสียชีวิตคาเก้าอี้ที่โต๊ะทำงานนะคะ
แล้วคนร้ายก็น่าจะเข้าไปล้างตัวในห้องน้ำแล้วก็ทิ้งมีดเอาไว้ในอ่างล้างมือ
เพราะว่าในจุดเกิดเหตุยังมีมีดมีคราบเลือดอยู่เลยที่อ่างล้างมือนะคะ
ทุ่มค่ะคนร้ายออกมาจากห้องของในฟางผู้ตาย ใส่เสื้อสีดำ ใส่กางเกงขายาวสีน้ำตาล
แล้วก็เดินผ่านป้อมยามแล้วก็หนีไป
หลังจากนั้นมีนักท่องเที่ยวชาวอินเดียค่ะเขาจะเข้าไปหาในฟางคือคาดว่าคงจะไปติดต่อเรื่องทำวีซ่า
ทำหนังสือเดินทางแล้วก็ส่องเข้าไปในห้องเห็นคราบเลือดเต็มเลย
ก็เลยแจ้งภรรยาของในฟางและแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบนะคะ
ว่าเหตุการณ์น่าจะเป็นในลักษณะแบบนี้ค่ะ
เขาเห็นคนร้ายเนี่ยเขาก็รู้สึกเอกใจเหมือนกันนะเพราะไม่เคยเห็นหน้ามาก่อน
แต่ไม่ทันสังเกตว่าคนร้ายออกไปจากห้องของในฟางผู้ตายมีแผลหรือเปล่า
แต่คนร้ายเดินออกมาด้วยท่าทางปกติ
ก็ขึ้นอยู่กับว่าผู้ตายจะนัดลูกค้าเข้ามาทำเอกสารกี่โมง
ผู้ตายจะอยู่ในออฟฟิศคนเดียว
จริงแล้วจะมีผู้ช่วยอีกคนนึงนะคะชื่อในชาเป็นคนคอยส่งเอกสารให้
ตัวนายชานรงค์เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคนนี้บอกว่า
ไม่รู้สาเหตุการก่อเหตุในครั้งนี้
แต่ถ้าถามว่าเคยเจอในฟางผู้ตายไหม
ผู้ตายนิสัยใจคอเป็นยังไง
เขาก็บอกว่าผู้ตายเป็นคนใจดีนะคะ
ไม่ค่อยพูดไม่เคยเห็นว่าทะเลาะกับใครมาก่อนเลยค่ะ
ไอ้คนนี้มันเดินลงมาเขาก็ผมก็หันไป คนนี้มันคนแปลกหน้าเนี่ยเราก็สังเกตอยู่ว่าเราก็รู้จำหน้าเขาได้ ก็รู้จักครับรู้จักเขา แกคนใจดี ขับรถก็ขับช้าๆใจเย็น แล้วเรารู้จัก เขาเป็นคนยังไงอะไรยังไง อืม แกเคยไปมีเรื่องมีราวทะเลาะ มาก่อนไหม ไม่ไม่เคย วันนี้ก็มีญาติญาติของผู้ตายนะครับ

ก็มีภรรยาบอกว่า
คนร้ายคนนี้เนี่ยเป็นเพื่อนชาวจีนที่รู้จักกับสามีมานานแล้วนะ
แต่สาเหตุที่ทำไมถึงต้องฆ่ากันตายขนาดนี้อันนี้ไม่รู้นะฮะ
มีลูกชายของผู้ตายนะครับ
บอกว่าไม่เคยเห็นหน้าคนก่อเหตุมาก่อนนะ
แต่รู้ว่าคนก่อเหตุเดินทางมาที่ออฟฟิศของพ่อหลายครั้ง

ซึ่งลูกชายเขาสองคนเขาก็ไม่รู้ว่า รายละเอียดธุรกิจที่พ่อทำกับ เพื่อนที่ว่ามาก่อเหตุฆ่ากันเนี่ยคืออะไร

ไม่คิดว่าจะมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในครอบครัว
ตอนนี้ก็อยากจะให้คดีเนี่ยคืบหน้าให้มากที่สุด
เพราะว่าเขาเป็นชาวจีนที่มาอาศัยอยู่ในไทย ค่ะ
ก็เกรงว่ามันจะมีปัญหาขลุกขลักเรื่องขั้นตอนต่าง

เพราะว่าถึงขั้นมาฆ่าพ่อของเขา
ขอสัญชาติที่นู่นเลยเพราะกลัวเพราะผมกลัวคือคือแล้วก็มีมีหลายอย่างคือผมก็คือแบบ

ผมปกติแล้วก็คือบอกว่าผมเหมือนกลับไปอยู่ที่สังคมจีนอีกอีกครั้งหนึ่ง คืออาทิตย์หน้าเกือบอีกสองอาทิตย์ก็จะสอบแล้วสอบปลายภาค โอ้ ไหวไหมเนี่ย ก็อย่างน้อยก็คือเอาให้ไม่ตก คืออันนั้นอย่างน้อยสุดก็คือ ชาวบ้านที่
อยู่ในพื้นที่นะครับในที่

เขาบอกว่าไม่ได้ยินเสียงคนทะเลาะ

เหตุเมื่อวานนี้เนี่ยมารู้อีกทีก็คือมีคนมาหาผู้ตายที่ห้องพักที่เปิดเป็นออฟฟิศ
แล้วก็เห็นเลือดก็เลยเรียกเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบ ในฟางจะเปิดออฟฟิศที่อพาร์ตเมนต์แห่งเนี้ย
เช่าห้องห้องหนึ่งเป็นออฟฟิศรับจ้างต่อวีซ่านะแต่ไม่ได้อยู่ที่นี่
ก็จะมาเวลาทำงานชาวบ้านไม่ค่อยมีใครรู้จัก
เพราะว่าส่วนใหญ่จะเป็นคนจีนด้วยกันที่มาติดต่อทำวีซ่งวีซ่าอะไรด้วย
แล้วในซอยแห่งนี้ก็มีคนจีนอยู่เยอะนะแต่ก็ไม่เคยเกิดเหตุการณ์รุนแรงแบบนี้
อย่างมากก็มีทะเลาะชกต่อยเนี่ยอันนี้ก็มี
เช้ามาเช้ามืดเนี่ยผมตื่นมาลูกชายบอกว่าเขาแทงกันตาย
ว่าเคยแทงใครวะที่หลังซอยเนี่ยหลังบ้านเนี่ย
เขาบอกว่าคนจีนแทงคนจีนตาย
เขามาค้าขายกันนะส่วนมากนู่นมาเปิดร้านค้าขายกันนะ
มาเที่ยวมาทัวร์พวกเนี้ยมาเที่ยวมาทัวร์ลงเที่ยวลง
มาตัวกันพักโรงแรมไงเพื่อนฝูงกัน
ขัดผลประโยชน์อะไรสักอย่างสองอย่างแล้วมั้งน่ากลัวมีนะ
แต่อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะคะว่าหลักฐานสำคัญที่นำมา
ซึ่งการจับกลุ่มคนร้ายก็คือภาพจากกล้องวงจรปิด
คือตำรวจเขาแกะรอยเลยนะคะคือภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
ช่วงเวลาสิบเจ็ดนาฬิกานี่ค่ะเป็นผู้ชายคนนี้ผิวขาว
รูปร่างสูงสูงนะคะใส่หมวกแก๊ปสีดำ
เสื้อยืดแขนสั้นสีแดงใส่กางเกงยีนนั่งแท็กซี่
แล้วก็แท็กซี่มาจอด แล้วก็เดินเข้าไปในออฟฟิศของในฟางผู้ตาย
ผ่านไปสามชั่วโมงผู้ชายคนนี้ ออกมาจากออฟฟิศของผู้ตายด้วยท่าทางที่เร่งรีบอะค่ะ
แล้วก็ลักษณะเหมือนกับบาดเจ็บด้วยนะคะคือเหมือนกับมีแผลที่แขนสองข้าง
แล้วผู้ชายคนนี้ก็เดินไปที่โรงแรมใกล้ๆตรงนั้นเข้าไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
ก็จับตัวเอาไว้ได้นะคะ คนก่อเหตุคือนายเจอขั้นอายุสามสิบสองปี
เป็นคนจีนเหมือนกัน มีร่องรอยบาดแผลตรงกับผู้ชายต้องสงสัยที่ปรากฏภาพในกล้องวงจรปิดนะคะ
คนนี้ค่ะ คือในเจอขั้นเนี่ยคุณหมอเขาผ่าตัด
แล้วก็ให้พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลคือยังต้องนอนโรงพยาบาลอยู่
ตำรวจตามไปถึงโรงพยาบาลนะคะก็ไปอายัดตัวเอาไว้
จัดกำลังของเจ้าหน้าที่เฝ้าเวรยามเอาไว้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
แต่ตามรายงานข่าวบอกว่าตัวผู้ต้องหาคนนี้ก็พอจะพูดได้แล้วนะคะ
แต่ก็บอกกับตำรวจเหมือนกับว่าเออโดนยาชาไปเยอะ
ให้การอะไรยังไม่ได้นะยังจำอะไรไม่ค่อยได้
ผ่าตัดมาครับขอพักฟื้นก่อนสักแป๊บนึงอืม
ตำรวจก็ให้พักก่อนนะคะ แต่ตำรวจเขาเฝ้าอยู่นะคะ ครับ
คือถ้าดีขึ้นแล้วก็ต้องมีการสอบปากคำแล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปอะค่ะ
แนวทางการสืบสวนเป็นแบบนี้ค่ะตำรวจบอกว่า
คาดว่าสาเหตุอาจจะเป็นเรื่องของความขัดแย้งทางด้านธุรกิจในการทำธุรกิจในหน้าขอวีซ่าค่ะ
หรือไม่ก็อาจจะเป็นเรื่องชิงทรัพย์เพราะว่ามีทรัพย์สินของผู้ตายไปอยู่ที่ตัวของผู้ต้องหาด้วยนะคะ
ตอนนี้อยู่ระหว่างการขออนุมัติหมายค้นห้องพักของผู้ต้องหาคนนี้ค่ะครับ
แล้วก็ต้องตรวจสอบหาสาเหตุที่ชัดเจนก่อนนะคะเบื้องต้นเนี่ยแจ้งข้อหาเอาไว้ก็คือ
ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ครับ แล้วก็ถ้าคุณหมออนุญาตให้ออกมาได้
ก็จะต้องไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลตำรวจตำรวจเขาจะได้คุมได้
แล้วก็ดำเนินการตามขั้นตอนต่อไป อืม ถ้ายังต้องอยู่โรงพยาบาลต่อนะ
เขาบอกว่าเขามึนยาชาจำเหตุการณ์อะไรไม่ค่อยได้อืมอ่า
แต่มันก็ตรวจสอบไม่ยากหรอกครับเพราะว่า ตรวจดีเอ็นเอหลักฐานในที่เกิดเหตุพวกนี้ก็เยอะแยะไปหมด
ถ้าตรงกัน น่าจะทิ้งหลักฐานไว้เยอะพอสมควรอะ อืม ครับ